บอกเลยว่ากินเข้าไปนะโอ้โหอิ่มกันไปเป็นเจ็ดวันแปดวันเป็นทั้งอาทิตย์ไปเลย

แล้วที่สำคัญถ้าคุณผู้ชมโทรมาในตอนนี้

แต่ถ้ากินหมดภายในสิบนาที

เขาจะแถมเงินให้อีกห้าร้อยอะ

ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือตะหนวดชามยักษ์
เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำข้นรสชาติเจ้มจ้น
นี่เป็นไหมชามใหญ่ขนาดไหน

นี่เขาจะโชว์วิธีการปรุงให้ดูน้องใบตอง

มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกเนื้อสดตับลูกชิ้น
ราคาเริ่มต้นถ้าเป็นชามธรรมดาก็สี่สิบบาทครับ
แล้วที่นี่เขามีแบบพรีเมียมเลยนะ
จะสั่งเป็นเนื้อหมูชาบูก็ได้
พร้อมจะเสิร์ฟกับเครื่องเคียงอย่างแคบหมูกรอบ

เขารับประกันความใหม่สดสะอาดนะครับ
และที่สำคัญทานเข้าไปชามยักษ์แบบนี้

จริงสามวันเจ็ดวันแปดวันเก้าวัน
แล้วก็วันที่น่าสนใจ

ถ้าอยากจะไปลองท้าทายกับร้านนี้
คือวันพุธกับพระฤหัสบดี

ใครที่สามารถทานหมดภายในสิบนาที
แถมเงินให้ไปเลยฟรี ห้าร้อย บาท

ไม่คือพาเพื่อนไป

ถ้าสามคนเนี่ยเขาจับเวลาสิบนาที

ซ้อมกันก่อนไหมวันนี้ ทำได้

แล้วคุณแบ่งกันคนละร้อยกับสองคนพอดี

ว่าถ้ากินหมดแล้วจะเอาออกยังไง

แค่เป็นตัวตนธรรมดาตอนนี้เนี่ยนะ

โอ้โฮมีปู ด้วยอุ๊ยปู ด้วยอะ อุ๊ย ปลาหมึก หอย ปู ซีฟู้ดอุ้ยแน่น
เนี่ยเป็นซีฟู้ดก็มีเหมือนกัน

สาขาบ้านโป่งสาขาหน้ามหาวิทยาลัยศิลปากร
และสาขาสตรีทฟู้ดไชน่าทาวน์ศาลายา
ที่มีบ้านโป่งแล้วก็มศิลปากร

เจ้าของร้านเขาบอกเลยว่าใช้ของดีของสด
แล้วก็ไปร่วมสนุกกันกับโปรโมชั่นดีของเขาในวันพุธ

เราเนี่ยเดี๋ยวไปซ้อมก่อนซ้อมเสร็จแล้วไปด้วยกันไม่ต้องกินอะไรสัก

ใช่แล้วพอกินปุ๊บอิ่มอีกเจ็ดวัน

ถอนหายใจเลยเนี่ย แค่หลังทุ่มนึง ไม่ได้เลย ห้าร้อยบาทนะ เออลงทุน
ห้าร้อยบาทนะใครที่รู้ว่าตัวเองมีความสามารถในการกินไว
ไปลองดู สามคนก็ให้สิบนาทีแต่ถ้าสองคนสิบห้านาทีถ้าทำได้รับไปเลยห้าร้อยบาทดีแล้วเนี่ย
ได้กินอิ่มได้ตังค์ด้วยกระเพาะก็แน่นกันไปเลย